คุณผู้ชมฮะติดตามความคืบหน้าเหตุโรงพักถล่มกันหน่อยนะฮะ
โอ้โหคุณคุณดูภาพคือหลายคนเห็นภาพแล้วแล้วบอกว่า
เฮ้ยถามจริงมันเกิดขึ้นจริงเหรอที่บ้านเราใช่ไหม จริง มัน แผ่นดินไหวอะไรหรือเปล่า
นั่นน่ะสิแต่ไม่ใช่นะคะพื้นมันซุดตัว
ที่บอกตอนแรกอะเหมือนได้ยินเสียงมันแตกก่อนแล้วอยู่ดีๆมันก็เป็นภาพอย่างที่เห็นเนี่ย
ทำหมดเลยครับห้องจราจรโอ้
พี่วอ พี่วออย่าไปเข้าไปนะ ไม่ไหว พังพังครับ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
ส่วนฝ่ายห้องสืบสวนได้รับผลกระทบเหมือนกันนะด้านหน้าด้านหลังก็ทรุดตัวเหมือนกัน
ท่านผู้กำกับสนหัวหมากพันตำรวจเอกเศรษฐพันธ์ศรีสาครค่ะท่านบอกนะอาคารที่เกิดเหตุตรงเนี้ย
มันเป็นอาคารที่เขาใช้ประโยชน์ร่วมกันสองหน่วยงานคืออะไรอะ
คือสถานีตำรวจนครบาลหัวหมากและสถานีดับเพลิงกู้ภัยหัวหมาก
สร้างมานะคุณตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยเก้า แล้วอายุตอนนี้ ห้าสิบหก ปีเข้าไป แล้ว โอ้ โอ้ โห
เอาจริงเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะคะ
ช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมที่ ผ่านมา ครับ
ก็เพิ่งจะมีการเปิดเผยคลิปออกมา ตรงเนี้ยเป็นห้องปฏิบัติการชั้นหนึ่งนะคะ
ของจราจรและเป็นห้องพนักงานสอบสวนซึ่งอย่างที่บอกว่ามันก็ติดอยู่กับห้องที่ใช้ร่วมกันกับดับเพลิงนะคะ
ตอนเกิดเหตุเจ้าหน้าที่บอกว่าเขาได้ยินเสียงพื้นแตกตัว ก็วิ่งออกมาจากห้องตอนนั้นครับ
แล้วพื้นปูนก็ซุดอย่างที่เห็น โอ้โหดีหนีออกมาทันอยู่นะฮะ
ใช่ท่านภูมิกับบอกด้วยนะก่อนหน้านี้พื้นที่ตรงนี้มันเป็นที่ว่างเปล่า
สนหัวหมากเขามาทำการยกสูงขึ้นให้เท่ากับพื้นผิวถนนใหญ่
แล้วก็กั้นห้องเอาไว้แบ่งให้เป็นสัดส่วนสาเหตุเพราะอะไรคุณผู้ชมก็คงสงสัย
ทีนี้คาดเดาว่าอาจจะเป็นเพราะปูนเสื่อมสภาพตามกาลเวลา
เพราะโรงพักสร้างมากว่า ห้าสิบ กว่าปีแล้ว ไม่ได้มีการซ่อมบำรุงแต่อย่างใดนะคะ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ย้ายไปใช้พื้นที่ในห้องสายตรวจแทนเป็นการชั่วคราวก่อน
ส่วนชั้นที่สองถึงสามของสถานีเนี่ยของสนยังเปิดให้บริการกับประชาชนตามปกติเห็นไหม
ยกย้ายข้าวของกันออกไปอะนะคะเพราะว่าได้รับความเสียหายเยอะเลยนะ
ส่วนหัวหน้าสถานีดับเพลิงและกู้ภัยหัวหมากก็บอกด้วยนะ
ด้านหลังอาคารมันมีการก่อสร้างคุณผู้ชมคะมีการก่อสร้างอาคารหลังใหม่ของสน.หัวหมาก
ส่วนด้านหน้าก็มีการก่อสร้างสถานีรถไฟฟ้า ตลอดแนวถนนรามคำแหงครับ
ก็อาจจะเป็นเหตุที่ทำให้พื้นเนี่ยมันซุดตลอดแนว
แต่ว่าข้อมูลตรงนี้มันทำให้คิดไปถึงจุดอื่นนะ
ริมทางก่อสร้างแถวนี้ด้วยนะว่าจะอันตรายอีกหรือเปล่า
ใช่นี่ด้านนอกคุณเห็นไหมมันร้าวพื้นมันเป็นอย่างนี้เลยอะ

คุณผู้ชมฮะเมื่อกี้นี่เองตอนพักโฆษณา
ผมโทรกริ้งกร้างไปที่สนหัวหมาก

พี่เขาก็ตอบว่าตอนนี้อาคารตรงนี้ปิดไว้ก่อนแล้วล่ะ
แล้วก็โยธาเข้ามาตรวจสอบแล้ว
ก็ทีนี้ห้องทำงานต่างของสายตรวจเนี่ย

ย้ายขึ้นมาทำงานที่ห้องสายตรวจตามปกติแล้ว

และปิดกั้นเป็นพื้นที่ห้ามเข้านะครับ

ผมก็ถามพี่ตำรวจพี่

เขาบอกเออเดี๋ยวโยธาเขามาตรวจสอบแล้ว
โครงสร้างมันยังมั่นคงแข็งแรงอยู่

เราก็ความห่วงใหญ่
เราก็บอกว่าพี่ตำรวจก็ดูแลตัวเองดีนะ
ค่ะเป็นดิฉันดิฉันก็ไม่กล้าเหมือนกันนะคะ